แน่นอนแล้วฮะเชื่อว่าท่านตามกันอยู่คดีของแอมไซยานาย
วันนี้ผมคุยกับมูลนิธิวินวินเนี่ยมาคุยในเปิดปากกับภาคภูมิ
คุณอ้อบอก พฤติกรรมของแอมเนี่ยทางวินวินขอเรียกว่าโกงแล้วฆ่ากันแล้วกัน
ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่เป็นญาติของผู้ที่เขาเสียชีวิตและเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับแอม
แล้วเขาคิดว่าน่าจะเสียชีวิตเพราะแอมเนี่ยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยที่ตำรวจรับแจ้งความร้องทุกข์เป็นคดีเนี่ย สิบสี่ศพ
และมีผู้รอดชีวิต หนึ่งคน เท่ากับเป็นสิบห้าคดี ใช่ค่ะ สิบห้าเคสสิบสี่ศพ
และเมื่อวานนี้ถ้าตัวเลขจากเมื่อวานเนี่ยตำรวจออกหมายจับในคดีที่แอมเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเขา สามศพ

เพราะว่าครอบครัวเนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรมกับบิ๊กโจ๊กแล้วก็ส่งเรื่องไปที่กองปราบ
ที่เหลืออยู่กับภูทรภาคเจ็ด นะฮะรวมทั้งท้องที่จังหวัดอื่นที่มีผู้ที่เสียชีวิตใช่ค่ะ
ตามพื้นที่สพต่าง ต่อจากคุณก้อยก็เป็นสารวัตรปู แล้วก็เป็นเจ๊น้อยผัก
เมื่อวานคือสาม แต่วันนี้เนี่ยออกหมายจับเพิ่มอีกเยอะเลยอีกเจ็ดหมายใช่ไหมออกหมายจับแอม สามค่ะ
ใช่ค่ะออกไม้จับเพิ่มอีกเจ็ดหมายข้อหาก็คือฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
โทษสูงสุดคือประหารชีวิต ข้อหาเดียวกับก้อยสารวัตรปูและเจ๊น้อยผัก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งเจ็ดหมายในวันนี้ที่เพิ่มเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ให้อีกทีนะครับแต่บอกบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ
จะมี เคสของคุณจุ๋ม มีที่กาญจนบุรีเคสของ บีสุรัตน์
บีคือเพื่อนสนิทแอมสมัยมัธยม มี คุณปลาการติมาซึ่งคนนี้คือคนรอดชีวิตนะ
อันนี้หมายจับที่ออกเป็นหมายพยายามฆ่า มีผู้กองนุ้ย นะฮะ อืม

นะมีครูออส

แล้วที่เหลือก็เป็นสามคดีที่เราบอกไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่อุดรธานี ศาล ตามรายงานบอกเพิ่งออกหมายจับในคดีของแด้ด้วย
สามีและพ่อของเด็กในท้องใช่ไหม

อ้าวเดี๋ยวไล่กันอีกทีเรื่องของแด้นี่ก็เรื่องใหญ่นะฮะ
พันไปพันมาเนี่ยเผลอเอ๊ะรู้ว่าแด้จะไม่ใช่สามีของแอม
แต่เป็นหนึ่งในขบวนการที่เขาทำอะไรด้วยกันอยู่หรือเปล่า

แล้วแอมก็เลยบอกว่าอันนี้สามีฉันแต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่สามี
แต่ไปทำอะไรกันสุดท้ายมีการหักกันแด้ก็เลยต้องตาย

ตอนนี้มันเป็นวงแชร์อ่าวงแชร์นะกับหลักหลักอีกวงเนี่ย
ตอนนี้เพิ่มมาเนี่ยคือวงหวย ลามไปสองวงแล้วค่ะ
วงหวยเนี่ยวงหวยอะไรอ่าพูดง่ายพูดตรงก็หวยใต้ดินนั่นแหละ

เต่าเขาออกมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ

วันนี้นะฮะดูที่ตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
วันนี้ตำรวจเชิญคุณแม่
คุณแม่ของนางสาวมณฑาทิพย์

ซึ่งเชื่อว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อของแอมสายนาย
คุณซายเสียชีวิตเมื่อปีห้าแปดนะครับวันนี้ตำรวจเชิญคุณแม่ของคุณซายมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ที่สโมสรตำรวจ วิภาวดี
ตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชรรับตัวมาให้ คุณแม่รัตดานะครับ

เชื่อว่าแอมเนี่ยลงมือก่อเหตุทำร้ายลูกสาวจนเสียชีวิต

ถึง แม้ว่า ในช่วงที่ ลูกสาว เสีย ชีวิต ก็ ไม่เห็นเขา ทำแต่ มั่นใจว่าเป็น

เพราะที่ผ่านมาลูกสาวกับแอมสนิทกันมาก
แต่แม่ก็อยากให้แอมเนี่ยได้รับโทษสูงสุด

คุณแม่เชื่อไหมว่าลูกถูกทำให้เสียชีวิต เชื่อใช่ไหมใคร
ทำให้ลูกแม่เสียชีวิต
ก็ไม่เห็นเขาทำแต่มั่นใจว่าเป็น แอมใช่ไหม

เขาสนิทกันมากไหมคุณแม่ ลูกคุณแม่กับแอมสนิทกันมากไหม คุณแม่อยาก เห็นบอกว่า วางประตูแล้วเงียบเงียบประตู

แม่อยากให้เขาได้รับ ประหารชีวิตใช่ไหมครับคุณแม่
คือญาติพี่น้องของทุกคนที่เสียชีวิต

แต่ในหลักกฎหมายเนี่ยมันจะถึงไม่ถึงอย่างไร

ท่านผู้ชมครับความเชื่อมโยงของซายกับแอมสายนายนะครับ
พบว่าคุณซายเสียชีวิตเมื่อเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อย
เสียชีวิตที่กรุงเทพนะฮะแต่เธอเป็นคนกำแพงเพชรนะครับ
คุณซายเสียชีวิตในคอนโดส่วนตัวแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตในตอนนั้น
ว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ในวันดังกล่าว แอมเนี่ยไปรับคุณซายที่สนามบิน
ตอนที่คุณซายเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
คุณซายมีสามีเป็นชาวต่างชาติ อืม
หลังจากที่คุณซายเสียชีวิตพบว่าทรัพย์สินหายไปหลายอย่าง
พอไปสอบถามแอม แอมบอกว่านำไปประมูลขายโดยก่อนหน้านี้
ซายเนี่ยเคยมาซื้อตึกที่นครปฐม คาดว่าตอนนั้นนั่นแหละ
คงได้รู้จักกับแอม จนเกิดความสนิทสนมกัน
เองก็ขอยืมเงินจากซายตลอดแต่ไม่เคยใช้คืน
นอกจากนี้แอมมักชอบชวนทรายไปทำบุญด้วยกัน
วันที่ซายเสียชีวิต ญาติบอกแอมไม่เคยมาร่วมงานศพซายเลยนะฮะ
ขณะที่คุณระพีชำนาญเรือนะครับซึ่งมาช่วย
หลังจากที่เริ่มต้นในการมาช่วยเหลือทางคดีของคุณก้อยก่อน
เนื่องจากเป็นรุ่นพี่ที่คุณก้อยเคารพนับถือ
วันนี้คุณระพีมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ
ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีพร้อมกับบอกว่าวันนี้จะ
ถามตำรวจด้วยเกี่ยวกับเรื่องศพของก้อย ที่ตอนนี้ยังอยู่ในการเก็บรักษาของแผนกนิติเวช
ว่าสามารถ รับ ร่าง ไปประกอบ พิธีทาง ศาสนาได้หรือ ไม่ ไม่ใช่ ญาติครับ เป็นทีมงานที่ คอย ส่งข่าวให้ผม
ซึ่งถ้ามีผลเช่นไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึง
เพราะตอนแรกเนี่ยที่มีการร้องขอความเป็นธรรมทาง คดีก็เลยมีการ อายัดร่าง กันไว้ก่อน ก็อย่างที่บอก ไว้นะครับ คนที่เสียชีวิต
คุณระพีบอกว่าวันนี้จะไปรับหลักฐานบัญชีทางการเงินที่กาญจนบุรีนะฮะ
เชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีที่จะเชื่อมโยงกับแอมสายนายได้
หลักฐานนี้เกี่ยวกับเรื่องบัญชีเงินของผู้เสียชีวิตคนหนึ่ง
ซึ่งขณะนี้ บัญชียังมีการเดินบัญชีอยู่ แล้ววงเงินก็หลายแสนบาท
แล้วมีความเชื่อมโยงกับแอมซึ่งคนทำธุรกรรมไม่ใช่ญาติ
โดยจะนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวน
ผู้เสียชีวิตรายนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหยื่อใหม่ ที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการสอบสวน

ยังไม่รวมกับสิบห้าเคสในขณะนี้
คดีของคุณซายเนี่ยนะฮะคุณระพีบอกอยากให้ไปตามหาหลานสาวของซายด้วย
เพราะจากคำบอกเล่าหลานคนนี้มีเอกสารบางอย่างที่แอมลงรายมือเอาไว้
ว่าเป็นผู้จัดการมรดก แล้วมีข้อมูลว่าแอมเคยยื่นเอกสารชิ้นนี้ให้กับสามีชาวต่างชาติของซายดู
เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อข้อมูลและพยานหลักฐานต่าง
แล้วส่วนวันนี้นะครับผมจะเดินทางไปรับหลักฐานบางอย่างนะครับ
เดิมเนี่ยว่าจะอยู่กรุงเทพอีกหนึ่งวันนะครับเมื่อเช้าได้รับการประสานงานนะครับ
แต่ยังขอไม่เปิดเผย ถ้าได้หลักฐานตัวนี้มาผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ผมกำลังให้ทีมงานของผมเนี่ยนะครับไปดำเนินการเอาหลักฐานบางอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการเงินของผู้เสียชีวิต
รายหนึ่งที่ยังมีการเดินบัญชีอยู่นะครับและมีความเชื่อมโยงกับนสแอม
ซึ่ง ผู้ที่เสียชีวิตคนนึงแต่ว่าบัญชียังเดินอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอคุณระพีเปิดเผยอีกทีนึงนะฮะ
ทำยังไงอะ คืออย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะฮะคือในเคสของ
คุณซายเนี่ยเขาสนิทสนมกับแอมตั้งแต่ตอนที่ไปขายตึก
ที่นครปฐม คุณซายเสียชีวิตปีห้าแปดนะท่านผู้ชม นะฮะ ทีนี้
มันมีกรณีเกิดขึ้นก็ตอนที่มีการหยิบยืมเงินกัน มีการทำหลาย
สิ่งหลายอย่างด้วยกันเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตเจ็ดกรกฎาคมห้าแปดเนี่ย
คุณซายเนี่ยกลับมาเมืองไทยแค่วันเดียวด้วยซ้ำนะ คือกลับมา
แล้วก็เสียชีวิตเลย แล้วอยู่อยู่เนี่ยพอคุณซายเสียชีวิต คือ
เนี่ยไปแจ้งกับทางบ้านที่กำแพงเพชรค่ะคือทางบ้านเขาก็รู้แหละ
ว่าคุณซายกับคุณแอมเนี่ยสนิทกัน รู้จักกัน แต่แอมเนี่ยไปบอก
ทางบ้านว่าเนี่ยคุณซายเนี่ยเขามอบให้เธอเป็นผู้จัดการมรดกค่ะแล้ว
มันมีหลักฐานในการเป็นพวกเอกสารในการให้เป็นผู้จัดการมรดก
ซึ่งคุณระพีตั้งข้อสังเกตว่า เฮ้ยถ้าเกิดคนเราจะเป็นผู้จัดการ
มรดกให้กับใครสักคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่มี
ความรู้ทางกฎหมายเนี่ย มันจัดการเอกสารไม่ได้นะ อืมจะทำได้
ได้ยังไง มันไม่ได้ทำได้ง่ายนะเป็นผู้จัดการมรดกอะเนี่ยคุณ

ใช่ไหม คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม ใช่ค่ะ
วันนี้เอากระเช้ากับเงินสดที่รวบรวมจากแฟนคลับในชมรมเงินสดห้าหมื่นบาทมามอบให้คุณระพี
คุณอัจฉริยะบอกขอมอบเป็นกำลังใจให้กับคนเก่งคนกล้าที่ไม่เพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เข้ามาช่วยตั้งแต่เคสคุณก้อย ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเรื่องราวคงไม่แบบโอ้โหคลี่คลายกันได้จนรู้ว่ามันมีคนก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
แต่คุณระพีบอกไม่ขอรับเงินนะฮะ
เนื่องจากเกรงว่าจะขัดต่ออุดมการที่เคยประกาศตัวว่าจะอุทิศตัวช่วยเหลือสังคมช่วยคนที่ไม่ได้รับความถูกต้อง
คุณระพียืนยันว่าตัวเขาไม่ใช่ฮีโร่แค่อยากทำความจริงให้ปรากฏและให้ความเป็นธรรมกับสังคม ก็เลยยกมือไหว้แทน
แล้วก็บอกคุณอัจฉริยะว่าผมไม่ได้ยิงนะแต่ผมไม่อยากผิดอุดมการของตัวเอง
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพรุ่งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร
จะเรียกประชุมทีมคลี่คลายคดีเพื่อสรุปความคืบหน้าคดีอีกครั้งนะครับ
หลังจากมอบให้ตำรวจในแต่ละท้องที่ไปรวบรวมข้อเท็จจริงในแต่ละคดี
พร้อมกับรับเรื่องเพิ่มเติมถ้ามีผู้เสียหายคนอื่นนะ
ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสรุปอีกครั้งว่าตัวเลขของผู้ที่เสียหาย
จะเพิ่มขึ้นมากน้อยกว่าเดิมจากวันนี้หรือไม่อย่างไร
ทีนี้มาดูกรณีของคุณซายกันหน่อยนะคะ
ถูกไหมคะ วัน เจ็ดกรกฎาคม
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของคุณซายเธอชื่อจอย
คุณจอยบอกว่าไม่เคยรู้จักแอม ไม่เคยรู้จักแอมเลยไม่เคยเจอแอมด้วย
แต่สนิทกับพี่ซายพี่ซายพูดถึงแอมให้ฟังเหมือนกัน
ว่าแอมชอบมาขอยืมเงินแล้วก็ชอบชวนไปทำบุญ
นี่ค่ะคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับ คุณจอยนะคะ
คือเธอบอกว่าพี่ซายกับแอมเนี่ยรู้จักกันเพราะว่าแอมไปเช่าตึกของพี่ซายที่นครปฐม
สองคนก็เลยเหมือนกับว่ารู้จักสนิทสนมกัน
วันเกิดเหตุก็เหมือนที่พี่อุ๋ยเล่าเมื่อกี้ค่ะว่า พี่ซายเนี่ยบินด่วนกลับมาเมืองไทยนะ
ที่ใช้คำว่าบินด่วนเพราะอะไรเพราะมีหมอดูทักบอกว่าเนี่ย
ชะตาขาดดวงถึงคาดอายุสั้นต้องรีบกลับมาทำบุญ
เธอก็เลยกลับมา รีบบินกลับมาเลยหาไฟล์ทที่เร็วที่สุดที่มีบินกลับมา
โดยมีแอมอาสาไปรับที่สนามบิน ก่อนจะแวะกินข้าวค่ะพี่อุ๋ย
แล้วค่อยไปส่งพี่ซายที่คอนโด แล้วพี่ซายก็เสียชีวิตที่คอนโดนั่นแหละ
ซึ่งในช่วงระหว่างนี้เนี่ยก่อนที่จะเจอกันในวันนี้ที่ไปรับที่สนามบินเนี่ย
มันมีเรื่องเงินทองที่มีการยืมจากคุณซายไปอยู่แล้ว

แล้วคุณจอยบอกว่าก่อนจะเสียชีวิตพี่ซายได้ซื้อที่ดินบริจาคให้กับสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่กาญจนบุรีกว่ายี่สิบไร่

ซึ่งคุณจอยเชื่ออันนี้คุณจอยบอกนะซึ่งคุณจอยเชื่อว่าน่าจะเป็นการชักชวนให้บริจาคจากแอม
ทีนี้ถ้าฟังจากพี่หนุ่มในข่าวใส่ไข่พี่หนุ่มบอกว่าคนที่บอกว่ามีหมอดูทักว่าชะตาขาดก็คือแอมนี่แหละ

พี่ซายก็คือแกมีบ้านที่นั่นเนี่ยค่ะแล้วก็คนชื่อแอมเนี่ยมาเช่ามาเช่าอยู่ตอนตอนตอนที่รู้นะคะแต่ไม่รู้ว่าหลังๆนี่คืออะไรแล้วก็น่าจะ พอนางน่าจะเอาคนมาเช่าให้อยู่แบบว่าเหมือนเป็นในหน้าอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหลังๆก็คือมาตีสนิทพี่ทรายได้ซื้อที่ถวายถวายสำนักสงฆ์ที่นั่นนะคะประมาณยี่สิบสามสิบไร่อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อน่าจะชวนไปทำบุญบ่อยเลยล่ะค่ะแล้วก็ก่อนที่จะบิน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
บอกว่าพอเห็นข่าวของคุณก้อยอะ เธอคิดเลยคิดทันทีเลยว่าเอ๊ะ ครับ
หรือพี่ซายเองก็จะมีจุดจบแบบเดียวกันกับคุณก้อยเพราะแอมหรือเปล่า
เพราะดูจากพฤติการแล้วยิ่งเป็นข่าวยิ่งมีเหยื่อออกมาเนี่ยพฤติการเหมือนกันหมดเลยอะอืม
คือแอมชวนไปทำบุญ แล้วผู้เสียหายผู้ตายส่วนใหญ่ก็คือเป็นเจ้าหนี้แอมทั้งนั้นเลย

และพอตายเสร็จทรัพย์สินก็หายไปเอาของพี่ซายก็พี่ซายเป็นเจ้าหนี้เจอแอมก่อนตาย
พาไปกินข้าวทรัพย์สินก็หายไปแล้วบอกสภาพศพส่วนใหญ่หน้าปากดำคล้ำเล็บมือเล็บเท้าดำเหมือนกันทุกศพ
เธอเลยบอกว่าเธอสงสัยจริง
เพราะตอนที่เป็นข่าวแล้วก็มีเคสต่างที่เขาออกมาแจ้งเรื่องกับทางตำรวจเนี่ย
เราดูเคสที่เก่าที่สุดเนี่ยคือคุณนิดนะ

สิงหาคมสองห้าหกสามใช่ไหม

ปรากฏคุณซายเนี่ยเสียชีวิตเจ็ดกรกฎาคมสองพัน

แต่ระหว่างห้าแปดมาถึงหกสามเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยฮะเนี่ยตรงเนี้ย
แต่เรื่องผู้จัดการมรดกเดี๋ยวต้องต้องฟังคุณแม่ของคุณซายว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงใช่ไหม
ว่าเอ๊ะแอมเขาเข้ามาตรงนี้หรือเปล่าแต่ต่อให้ไม่มีเรื่องผู้จัดการมรดกเนี่ย
มันก็มีเรื่องเงินทองต่างต่าง คือทุกศพมีส่วนเกี่ยวข้องกับแอมคือ
เป็นเจ้าหนี้คือโดนแอมยืมเงินหรือไม่ก็ร่วมลงทุนกัน
ไม่เล่นแชร์ก็ยืมเงิน จำนำจำนองรถใช่ไหม นี่ล่าสุด ก็ปล่อยกู้ หวย
มีหวยมาด้วย หวยอีกนะ ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาบอก
ผมโชคดีเหลือเกินที่ยังไม่ตาย นี่เขาออกมาเปิดเผย ทำไมคะ
บอกรู้จักกับแอมเนี่ยเมื่อสิบสามปีก่อนสิบสามปี
รัชพรลบให้พี่หน่อยปีนี้สองห้าหกหกใช่ไหม นี่ฮะ ค่ะ สองห้าห้าสามค่ะ
ก่อนคุณซายอีกนะ ก่อนค่ะเพราะคุณซายนี่คือเจ็ดปีก่อน นี่ฮะ
เขาบอกว่าหลังจากที่มีข่าวแอมสายนายโด่งดังเนี่ยเขาก็เลยเอกใจขึ้นได้นะ
เมื่อสิบสามปีก่อนเขาจำได้เขารู้จักกับแอมไซยานายเนี่ย
ผ่านแอปพลิเคชันแอปแอปหนึ่งอ่ามันโอ้โหตอนนั้นมันยังไม่มี
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอะไรดังหรอก อุ้ยสิบสามปีก่อนมีแอปอะไรอะ
ใครรู้จักบ้างบอกหน่อยผู้ชายคนนี้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยแอมใช้ชื่อโปรไฟล์ว่าหนูนก
แล้วสร้างเรื่องว่าเป็นม่ายมีลูกติดสองคนเขาก็ทักไปพูดคุยนะแล้วก็
พูดคุยกันแบบโอ้โหลึกซึ้งไปถึงเรื่องอย่างว่า
เซ็กโฟนเลยเหรอ ลักษณะเซ็กโฟนอย่างเงี้ย
ปีนะคุยกันต่อเนื่องยาวนานสองปี
แล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่แอมเป็นคนปากหวานนะ
ก็ทำให้เขาหลงเชื่อโอนเงินให้แอมเนี่ยหลักแสน
คือผู้ชายคนนี้เขาให้ข้อมูลเขาบอกว่า
ไม้ตายของแอมเนี่ยคือถ้าคุยกับใครเนี่ย
คุยกับผู้ชายนะ จะไปจบด้วยการเซ็กโฟน ค่ะ
มันเหมือนกับทำให้เหยื่อทุกรายเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจ
รู้สึกสนิทสนมรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราก็ต่างคน
ก็ต่างไม่มีความลับอะไรซึ่งกันและกันแล้วล่ะ
พร้อมกับทิ้งท้ายว่าถ้าตอนนั้นผมได้เจอแอม
ป่านนี้ผมคงได้เกิดใหม่ไปแล้ว อ่านี่ฮะ อันนี้บิ๊กเรียนเขาก็เปิดเผย
ข้อมูลเอาไว้ก่อนด้วยบอกหนุ่มผู้รับเหมาโดนแอมสายนายไป
แสนเจ็ดเคลิ้มโฟนเซ็ก แฮชแท็กถ้าเจอนาง
ผมคงได้เกิดใหม่ไปแล้ว คำถามคือเออแล้วจะเจอ

นั่นน่ะสิ ท่านผู้ชมฮะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับ

โอมบอกว่าเมื่อสิบสามปีก่อน

ก็เลยไปเล่นแอปพลิเคชันแอปนึงแล้วก็รู้จักกับแอม
ซึ่งตอนนั้นแอมบอกอยู่ราชบุรี
จากนั้นก็แลกเบอร์โทรกันแล้วก็โทรคุยกัน
โทรคุยกันทุกวันนานสองปี

ประหนึ่งว่าเป็นคนมีฐานะทำธุรกิจหลายอย่าง
จำนำรถด้วยจำนองที่ดินด้วยเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินด้วย
คุยไปคุยมาเนี่ยถ้าไม่นับเรื่องอื่นที่คุยกันนะ
เอาเรื่องเงินทองก่อนครั้งแรก
แอมขอยืมเงินเขาก่อนสองหมื่นบาท
อ้างว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านต้องเอาเงินไปให้คนที่เอารถมาจำนำ
ต้องรีบใช้เงินคุณโอมก็โอนให้
จากนั้นแอมออกอุบายขอยืมเงินอีกหลายรอบรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย
โอมโอนให้ไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ถามว่าแอมให้คืนไหมให้คืนนะฮะ
คืนเท่าไหร่คะ โอ้โหยัง ไม่ถึงห้าพันบาท นั่นได้

คุณโอมบอกว่าระหว่างที่คุยกันแรกก็นัดเจอกันนะฮะ
นัดเจอกันอยู่สามสี่ครั้ง
ถึงเวลาจะเจอกันเนี่ยแอมติดธุระทุกครั้ง
จนกระทั่งยังไงก็ไม่ได้เจอ
คุณโอมก็เลยคิดว่าเออสงสัยเราถูกหลอกแล้วล่ะ
หลังจากนั้นแอมก็ทักมาขอนัดอีก
แต่คุณโอมบอกไม่ไปแล้วโดนไปแสนเจ็ดแล้วไม่ได้เจอ

จังหวัดกาญจนบุรีเป็นงานกระถิ่น
ติดป้ายตราโล่ตำรวจมาด้วย
มาถึงไม่ยอมลงจากรถ
ส่วนตัวคุณโอมวันนั้นไปกับภรรยา

ก็เลยไม่ได้แสดงตัวไม่ได้เปิดเผยตัว

เหมือนกับนัดกะว่าเราจะมาเจอกันแบบผ่านลับ
แต่เขาไม่ลงจากรถก็ไม่กล้าเข้าไปไปหาเขา

จนกระทั่งเวลาผ่านมาคุณอรัชพร

ณวันนี้มีข่าวแอมไซยานายขึ้นมา
โอ้โห คุณโอมบอก
ได้ย้อนไปฟังเสียงตอนที่คุณระพีเนี่ยเอามาเปิด
ช่วงที่เขาได้คุยโทรศัพท์กับแอมเนี่ย

แต่ได้ฟังคลิปเสียงเสียงของแอมเนี่ย

จำได้เสียงนี้ใช่เลย คุยกันมาเป็นปีพี่คุย
ตอนเย็นเนี่ยคุยกันถึงตีหนึ่งเที่ยงคืน หรือว่าเป็นเขาแน่ ก็เสียงที่เขาให้สัมภาษณ์กับกับกับคุณระพี ผมเนี่ยนั่งดู YouTube วนไปวนมาสามวันสี่วันนะผมดู มัดคนเดียวกันชัดๆ

พอดีลูกค้าจะเอารถมาจำนำเงินไม่พอ
ผมก็เอาที่พี่ไปก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้
เดือนผมรวมไปแสนเจ็ด อืมแต่

คือมันทยอยโอนเรื่อย

ครับครั้งแรกเลยในสองหมื่นเลย
คุณโอมบอกไม่ได้ไปแจ้งความในตอนนั้นนะครับ
เพราะว่าเกรงว่าจะมีปัญหากับครอบครัว

ตอนนี้มานึกถึงข่าวก็คิดว่าตัวเองก็โชคดีเหมือนกัน

ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งศพหรือไม่อย่างไร

มีเรื่องชวนให้หัวปวดกันอีกแล้ว

เท่าที่เรารู้มันจนถึงนะตอนนี้เนี่ยแอมกับแด้
คือคบกันประมาณสักห้าหกเดือน

แล้วแด้เสียชีวิตคือสิบสองมีนาคม

บอกว่าแด้มีเพื่อนชื่อเฮียกบ
เฮียกบเนี่ยเป็นเจ้าของเขียงหมู

ซึ่งเฮียกบเนี่ยมีภรรยาชื่อรุ้ง

ทีนี้ปรากฏว่าสี่คนนี้เกี่ยวข้องกันยังไง

เหมือนเฮียกบจะเคยมีแฟนชื่อแอม

ที่ว่าเป็นเมียของเฮียกบเนี่ยครับ

จากเรื่องตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
มาจนถึงวันนี้ที่มีข้อมูลต่าง

หรือจริงแล้วแอมกับแด้เนี่ยเขารู้จักกันมาก่อน
แล้วมาตีสนิทหรือเข้าหาครอบครัวเธอโดยให้แอมไปเข้าหากบ

แล้วสุดท้ายกบก็ตายทรัพย์สินกบก็หายไปด้วย
อันนี้คุณรุ่งเธอตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
คือคุณรุ้งเธอบอกว่าเธอไม่ได้รู้จักกับแอมเป็นการส่วนตัว
แต่ได้ข้อมูลมาว่าแอมกับแด้น่าจะรู้จักกันมาก่อนแล้ว
แต่ไม่รู้ว่ารู้จักกันในสถานะไหน
ทีนี้ระหว่างที่เธอคบหากับในกบเธอคบกันเจ็ดปีนะ

เธอก็จำได้ว่ามักจะมีผู้หญิงชื่อแอมโทรมาชวนผัวเธอ
ในตอนนั้นคือในกบไปดูดวง
แล้ววันก่อนที่ในกบจะเสียชีวิต
นายกบเพิ่งไปกินข้าวกับใครคนนึงมา
เธอไม่รู้ว่าใครแต่ณวันนี้เธอคิดว่าคือเอ็มคือแอม
หลังจากนั้นคุณกบเสียชีวิต

ก็คุยกันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายเธอก็ตกลงคบกัน
คุณรุ้งคบกับแด้คบได้เจ็ดเดือนเลิก
เพราะว่าลูกชายคุณรุ้งไม่ชอบ
แล้วก็รู้มาว่าหลังจากที่เธอเลิกกับนายแด้ไป
นายแด้ไปคบผู้หญิงคนนึงชื่อยุ้ย
เพราะหลังจากที่นายแด้เสียชีวิตคือสิบสองมีนาคม
คนที่มาแจ้งข่าวแด้เสียชีวิตให้เธอฟังก็คือยุ้ย
เธอเลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าแด้กับแอมเขาไปคบกันตอนไหน
เธอเลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือจริงแล้วเนี่ย
แด้กับแอมเนี่ยอาจจะไม่ได้คบกันหรือเปล่า
อาจจะจับมือกันทำอะไรบางอย่างแล้วเข้าหาครอบครัวเธอก็คือเธอกับกบหรือเปล่า
เพราะว่าพอในกบอดีตสามีเสียชีวิตไปเนี่ยนะ
เงินไม่เหลือสักบาทเหลือแค่สร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทที่ติดคาอยู่ที่คอ
ทั้งที่ปกติ ในกบจะเก็บเงินไว้ในรถอย่างน้อยเนี่ยสองถึงสามแสนบาท
ในความสัมพันธ์ของพี่เนี่ยเวลาคบกันนะพี่ไม่ได้สนใจว่าพี่กบจะไปมี แบบคนอื่น
อันนี้คือพี่ open ใช่ไหมสามารถมีได้แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรเราก็แบบช่วยกันหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
แล้วในช่วงในช่วงนั้นเนี่ยที่ผ่านมาที่ไม่ใช่แอมเนี่ยพี่กบเคยไปมีคนแบบว่าไปกิ๊กกักไปคุยอะไรกับคนอื่นมามาไหมพี่ลุง ไม่มี
จะไปมี อะ ยังไม่จบนะ

คือถ้าเอาข้อมูลก่อนหน้านี้ที่เรารู้กันคือกบกับแด้เป็นเพื่อนกัน
แล้วเขาไปทำอะไรด้วยกันธุรกิจอะไรด้วยกันเนี่ยคุณลุงบอกเธอก็ไม่รู้เรื่องหรอก
คือเหมือนแด้ชวนกบไปทำธุรกิจปล่อยกู้
ซึ่งตอนนั้นเธอก็ไม่รู้อีกเธอรู้แค่ว่ากบสามีเธอเนี่ยเป็นคนมีเงิน
ใส่ทองเส้นใหญ่นี่เห็นไหมฮะเป็นพ่อค้าเขียงหมู
บางทีแอบเอาเงินซ่อนเมียก็ซ่อนไว้ในรถเต็มไปหมดเลย

แต่ตอนที่สามีเธอคือคุณกบเสียชีวิตไปเนี่ยทองก็หายเงินก็ในรถก็ไม่มีสัก

อะไรไม่เหลือสักใบเลยไม่มีเลย ทีนี้เธอก็เพิ่งมาถึงบางอ้อตอนหลังนะ
ขณะนี้ก็คือ ตอนที่คุณกบ คบกับเธออยู่เนี่ยเป็นผัวเมียสามีภรรยากันเนี่ย
เธอไม่รู้หรอกว่าสามีเธอเนี่ยตอนนั้น รู้จักกับแอมด้วย แล้วแอมก็แน่นอนว่าแอมก็จะมีแด้อยู่ด้วย ใช่ไหม
ทีนี้พอกบเสียชีวิตไปอยู่ดีมีคนทักเฟซบุ๊กมาหาเธอก็คือแด้มาจีบเธอ
เธอก็เลยคบกันอยู่ได้เจ็ดเดือน ซึ่งระหว่างเนี้ยเธอไม่รู้ว่าเป้าประสงค์เนี่ยเขาต้องการอะไรกับเธอ ใช่
กับเธอต่อจากกบหรือเปล่า เพราะหลังจากที่กบเสียชีวิตไปเนี่ยอยู่ดีๆแด้มาคบกับเธอเจ็ดเดือนแล้วเธอก็มาเลิก อืม
เพราะว่ารู้ว่ากบเองแด้เองก็มีมีผู้หญิงหลายคนด้วย หนึ่งในนั้นก็คือแอมด้วย
เอาเป็นว่าณขณะนี้คุณรุ้งที่เปิดเผยตัวออกมาเกี่ยวกับเรื่องสามีของเธอเนี่ยก็คือคุณกบเนี่ย
ค่ะ ที่เธอตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าจะเสียชีวิตเพราะแอมด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เพราะเธอกำลังรู้สึกว่า กบสามีเธอถูกแอมและแด้
เอาทรัพย์สินเงินทองไปแล้วทำให้ตายหรือเปล่า นี่ไงเห็นไหม ใช่
ทีนี้เนี่ย คำถามก็คือว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณกบ
และตกลงแล้วแอมกับแด้

เขาเป็นสามีภรรยาเป็นผัวเมียกัน
หลังจากที่คุณแอมเลิกกับสามีตำรวจ

หรือแด้เป็นแค่

เนื่องจากทางบ้านของแด้ที่ราชบุรีเนี่ย

เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นแฟนกันเป็นอะไรกันแต่เขาไม่เคยพูดเรื่องลูกเรื่องท้องเลยนะ

จนกระทั่งอันนี้คือแด้แด้เสียชีวิต

แอมถึงเพิ่งไปบอกทางบ้านของแด้ว่าเธอท้องกับแด้สี่เดือน
แล้วทางบ้านของแด้ก็เลยเอ้าก็เห็นว่าเออเขามีลูกกันก็ทรัพย์สินของแด้ก็เลยให้ไปหมดเลย
หมดเลยทองเธอเงินอีกจำนวนนึงด้วย นี่
ทีนี้อะตอนนี้

หรือแอมกับแด้จะจับมือกัน

เพราะว่าเขาไปคิดถึงวันที่แด้เสียชีวิตวันที่เท่าไหร่นะ

ถ้าเกิดคนเป็นผัวเมียกันจริงเนี่ยไม่ร้องไห้ไม่ไปไม่พาศพผัวไปส่งบ้านเกิดเลยเหรอ

ยังไปจัดงานวันเกิดอยู่บ้านเพื่อนผัวที่อุดรด้วยนะ
แล้วไปอีกทีคือวันเผาบอกท้องสี่เดือนเอาทองมาเอาอะไรมาที่เขามีอยู่
แสดงตัววันนั้นทีนี้มันมีประเด็นเรื่องนี้ที่เมื่อวานเราเล่าไปจำได้ไหมคะ
ที่บอกว่านอกจากวงแชร์ปล่อยกู้ธุรกิจจำนงจำนำของแล้วเนี่ย
มันมีวงหวยขึ้นมาอืมวงหวยที่มีป้าเต่าแกออกมาเล่าใช่ไหมคะ

คือถ้าให้เล่าคร่าวก็คือ ป้าเต่าแกถูกหลอกว่าเนี่ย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
เธอคือบุคคลอีกคนนึงที่ถูกเอาภาพมาแอบอ้างเธอไม่ได้รู้เห็นและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะ
ครับคือเคสนี้ค่ะพอมันเป็นวงหวยมาปุ๊บเขาบอกว่าเจ้ามือใหญ่ของหวยอันนี้คือในเค
บอกว่ามีอะไรเนี่ยเงินเนี่ยพอมีลูกมือมาปุ๊บจะโอนซื้อหวยเนี่ยโอนเข้าบัญชีของเคได้เลย
ไปตรวจสอบชื่อจริงของเคเอ้าเคเคชื่อจริงคือชื่อแด้นี่นะ
ชื่อบัญชีของนายเคอะก็คือชื่อของนายแด้เนี่ยสุทธิศักดิ์ ใช่ สุทธิศักดิ์
คือคุณอ้อเนี่ยคุณอ้อชะลิดาพลมาศที่เป็นตัวแทนของทางมูลนิธิวินวินเนี่ย
บอกว่าหลังจากที่ทางวินวินเข้ามาช่วยตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
คือทางวินวินเองเนี่ยได้รับการแจ้งเรื่องจากจากเคสหลายเคส
เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในความสงสัยที่ว่าเขาอาจจะเสียชีวิตเพราะแอม
เริ่มต้นจากเคสเจ๊น้อยผักก่อน นะฮะคือทางวินวินเนี่ยไปไปไล่ไล่ถามทางกู้ภัยต่างๆว่า ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยปีสองปีเนี่ยมันมีเคสที่มันในพื้นที่ราชบุรีนครปฐม
หรือว่าพื้นที่ที่แอมเขาอยู่ แบบเสียชีวิตแบบน้ำลายฟูมปากลักษณะเหมือนโดนยาพิษบ้างไหม
ก็เลยไปที่ มุกดาที่ราชบุรีใช่ไหมบ้านของแด้ อ่าแล้ว ใช่ค่ะ
พอไปถึงเนี่ยมีผู้นำชุมชนเนี่ยบอกว่า
มีคนเคยมาทวงเงินแอมเป็นล้านเกี่ยวกับเงินหวย
นี่ฮะซึ่งวันนี้เนี่ยทางวินวินบอกว่าไล่ไปไล่มา
เหมือนกับว่าแอมเนี่ยจะสร้างตัวละครหวยทิพย์ขึ้นมากับแด้หรือเปล่า
ใช่ค่ะก็คือสร้างมาสองชื่อคือชื่อว่าวกับชื่อเค
ไปบอกป้าเต่าที่ไปขอให้เขามาเป็นเจ้ามือหวยเนี่ย
แล้วก็เอารูปของบุคคลอื่นเมื่อสักครู่ที่เป็นผู้หญิงที่ใส่แหวนทองนั่นน่ะ

ซึ่งป้าเต๋าไม่เคยเจอแล้วไม่เคยคุยเคยเห็นแต่รูป
แต่คนที่ป้าเต่าบอกเคยคุยคือในเค
ในเคเนี่ยแอมอุปโลกขึ้นมาว่าเป็นเจ้ามือใหญ่
แต่เจ้าของภาพเนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วนะว่าเขาไม่เกี่ยวนะ

ที่ใส่ทองเยอะเขาบอกเขาไม่ใช่วงใช่ว่าวอะไรทั้งนั้น

ส่วนในเคที่แอมอ้างว่าเป็นเจ้ามือใหญ่อะ
พอไปตรวจสอบชื่อบัญชีที่ป้าเต่าแกโอนให้ทุกเดือนทุกเดือนทุกงวดนั่นน่ะ

ต้องรู้เรื่องสิเพราะว่าเงินมันเข้าบัญชีแด้
แสดงว่าแอมเนี่ย

ให้ไปหาคนมาเล่นหวยใต้ดินในวงของว่าว

เจ๊วงเจ๊วาวกาวาวเนี่ยโอ้ยเขาเป็นเจ้าใหญ่อย่างนี้
สุดท้ายเนี่ย คนที่ถูกหวยไม่ได้เงินเลย

เงินที่ลงมาก็หายไปหมดใช่ไหมคนที่ถูกหวยก็ไม่ได้เงิน

โดยเงินที่โอนไปให้เนี่ยบอกให้โอนให้กับในเคเนี่ย
ก็คือบัญชีของแด้อีก นี่มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะมันยังไงกัน ถูกต้อง
แล้วพอตอนที่คนที่เขาถูกหวยเขาจะมาทวงเงินจากป้าเต่า
เต่าไปทวงจากแด้มีคนไปทวงจากแด้ที่เป็นเคด้วย
เขาเอาสลิปปลอมส่งให้บอกนี่ไงโอนให้ป้าเต๋าไปสี่ล้านกว่าแล้ว
ทวงกับป้าเต่านู่นแต่ป้าเต่าไม่ได้สักบาท
เต่านี่ถึงขั้นไปทวงกับสามีอดีตสามีตำรวจของแอมเลย
ที่เป็นรองผู้อำกับซึ่งอดีตสามีบอกไม่รู้เรื่อง
คือรู้นะว่ามีการทำหวยทำอะไรกันรู้ว่าแอมทำหวยนะ
แต่ผมไม่ได้รู้เรื่องเรื่องนี้คุณก็ต้องไปตามกับว่าวกับเค

ทางวินวินก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าแด้จะเป็นผัวทิพย์ของแอมหรือเปล่า

เพราะแด้ดูรู้เรื่องดูรู้เรื่องอย่างน้อยแน่
แด้ก็ต้องร่วมกับแอมโกงป้าเต่าหรือเปล่าในเคสหวยนี้อะ
คือมันจะรู้ได้อีกทีนึงก็นู่นคุณอ้อบอกว่า
อันนี้แต่ไม่เกี่ยวกับเด็กหรอกนะเด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอกเด็กยังอยู่ในท้องอะ
แต่ถ้าเด็กออกมาเนี่ยมันตรวจได้ว่าใช่ลูกของแด้หรือเปล่า
เอ๊ะหรือจริงแอมกับแด้เนี่ยเขาจับมือกันเป็นขบวนการ
แล้วอ้างว่าเป็นผัวเมียกันเพื่อตบตาเรื่องเส้นทางการเงินหรือเปล่า
ลองฟังนะคะ บ้าง แอมแนะนำ
ซึ่งตอนนี้ทางทางวินวินเนี่ยมองว่าได้อาจจะไม่ใช่สามีจริงก็ได้
อาจจะเป็นแค่การแต่งเรื่อง
เพราะว่าแชร์ทิพย์ก็มีแล้วหวยทิพย์ก็มีแล้ว
อันนี้ก็อาจจะเป็นผัวทิพย์หรือเปล่าที่เขาวางแผนกันมาเพื่อหลอก
พอถึงตัวที่จะสาวไปถึงตัวแด้แล้ว อาจจะตัดตอนก็ได้
ทีนี้ที่พี่อุ๋ยบอกไงว่าผู้หญิงคนที่ถูกแอบอ้างชื่อว่าเป็นว่าวอะ
นี่เมื่อกี้นี้มิ้นเห็นผู้สื่อข่าวเราโทรคุยกับเขาอยู่
นี่ค่ะเธอออกมาแสดงตัวเลยนะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอไม่รู้เรื่องเธอถูกเอารูปไปใช้

ไม่ใช่ว่าว เธอถูกแอบอ้าง จริง ๆ แล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ว่าวนะฮะ ครับ
เธอชื่อฝนค่ะเธอเป็นชาวอุบลราชธานี
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกว่าเธอไม่เคยรู้เลยว่ารูปนี้ของเธออะ
ถูกเอาไปแอบอ้างไปหลอกลวงไปโกงคนอื่นเขา
เพราะตัวเธอเองไม่เคยรู้จักแอมมาก่อน
แล้ววันนี้เนี่ยเพื่อนและญาติอะนี่เนี่ยพอเห็นรูปเนี้ยที่ถูกเอาไปแอบอ้างอะ
เพื่อนกับญาติรีบส่งมาทักเลยบอกเฮ้ยฝนเธอรู้จักแอมด้วยเหรอ
เป็นเจ้ามือหวยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเธอรู้จักป้าเต่าไหม

คุณฝนเลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้จักใครทั้งนั้นแหละ
รูปน่ะใช่รูปเธอ แต่ไอ้เรื่องราวนี่ไม่ใช่เลย
เธอก็เลยไปที่สพสว่างวีรวงแจ้งความลงบันทึกประจำวันทันที
แล้วก็จะฟ้องแอมที่เอารูปไปแอบอ้างจนทำให้เธอเสียหายด้วย

พี่ชื่อฝนนิสารัชทรัพย์สิริค่ะ อืม
ฝนพอรู้อย่างนี้จะฟ้องเขาไหมคะ?

เพราะเขาเอาเราไปทำเสียหายอะเนอะ

พี่ขี้เกียจมากเลยเนี่ย พี่

เป็นใครแล้วเอา
คุณฝนไม่รู้จักแอมก็จริงแต่รู้ไหมคะว่าคุณฝนรู้จักใคร ใคร

คุณนิดคือเหยื่อรายที่สองที่ว่าเป็นโฟร์แมนอยู่นครปฐม
ที่เสียชีวิตยี่สิบสามสิงหาคมปีหกสามอะค่ะครับ
รู้จักคุณนิดเพราะเคยทำงานไซส์ก่อสร้างที่เดียวกันมาก่อน

คุณฝนและคุณนิดเคยทำแชร์ออมทองด้วยกันตั้งแต่ปีห้าเจ็ด

ถึงว่าพี่ฝนถึงใส่แบบทองเต็มเลย ใช่

คุณนิดมาขอเลิกทำแชร์ออมทองเพราะไปเปิดวงแชร์เอง
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าคุณนิดเริ่มมีปัญหาทางการเงินอย่างหนัก
เพราะคุณนิดเองเนี่ยเคยทักมายืมเงินจากเธอด้วย

จนกระทั่งรู้เรื่องสถานะการทางการเงินของคุณนิด

ก็เลยโอนให้เพื่อนเนี่ยสามร้อยบาท
เพื่อเป็นค่าขนมให้ลูกสาวคุณนิด

คือพี่อะพี่ให้หลานซื้อขนม พี่ให้หลานซื้อขนมนะ

ไม่ได้ให้ยืมนะพี่ให้

แล้วเธอก็บอกว่าไม่ต้องคืนนะนี่ค่ะ

เธอไม่ได้ร่วมกับคุณนิดทำแชร์ออมทองแล้ว

วิกฤตทางการเงินไม่รู้ว่ายังไงแหละว่า
วิกฤตแบบไหนยังไงจนไม่มีเงิน

คุณฝนคุณฝนไม่ได้ให้ไป เพราะ

บอกว่าหลังจากนั้นไม่นานเองนะ

โดยมียาแคปซูลตกอยู่
ใกล้ศพค่ะ เป็นหุ้นส่วนกับเขาค่ะตั้งแต่ปีแรกถึงปีที่ห้าค่ะ เป็นออมทองค่ะปีแรกนี่พศไหนพี่
ออมทอง ใช่ค่ะไม่ใช่แชร์โดยตรงเพราะว่าเป็นการออมทองมากกว่า
เพราะว่าจะเน้นทอง อืมพศไหนคะพี่ฝน พี่ทำมา ปีที่เจ็ด
ที่ล้มนะคะนิกออกจากที่ปีหกสองเพราะว่านิกตายปีหกสาม
ใช่ ก็ย้อนหลังไปเจ็ดปี ช่วงที่เราออมทองกันเนี่ย ไม่เคยมีปัญหาทางการเงินอะไรมาก่อนเลย
ไม่มีค่ะไม่มี พอเขาออกไปตั้ง อืม
ถามเรื่องเงินนะคะยืมเงินบ้างอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าพี่นิดตายแล้วนะพี่ก็ถามว่าเป็นอะไรตาย
ไม่รู้เหมือนกันเห็นยาเห็นยาอยู่ในห้องเขาแต่เขาล้มอยู่ในห้องน้ำ

เขาบอกว่ามีแคปซูลอยู่ตรงนั้นอันหนึ่งแต่พี่ไม่รู้หรอก
พี่ไม่ได้อยู่ด้วยเพราะพี่อยู่อุบลน้องนิสก็อยู่ นครปฐม
คุณนิดเนี่ยตอนที่เจอนี่คือมือข้างหนึ่งเธอเกาะชะโครกอยู่นะ

คือเธอขอร้องทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์เลยบอกว่าช่วยเปิดหน้าเธอหน่อย

คุณฝนเธอชื่อจริงคือที่สหรัฐทรัพย์สิริ
เธอบอกว่าอยากให้ทุกคนที่ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่

ไม่รู้จักแอมไม่ได้ทำหวยผิดกฎหมาย

เพราะฉะนั้นใครที่เห็นว่ามีคนเอารูปเธอไปแอบอ้าง
บอกไว้ตรงนี้เลยว่าเธอไม่เกี่ยวค่ะ
หาว่าเป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่รับหวย
คือเคสต่างเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องเงินทองอะไรอย่างที่เราทราบไปตลอดนั่นแหละ

วันนี้ทางมูลนิธิวินวินตั้งข้อสังเกตว่าแด้อาจจะถูกตัดตอนหรือเปล่า

มีอะไรที่หักกันหรือมันถึงช่วงเวลาที่แอมอาจจะรู้สึกว่า

เพราะมันเรื่องอาจจะเลยเถิดหรือว่าเรื่องอาจจะถูกเปิดเผยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถ้าเขาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริง

ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าทางคดีล่าสุดวันนี้นะครับ

ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ภูทรภาคเจ็ด

ก็พื้นที่ที่มีผู้ที่เสียชีวิตนะฮะวันนี้มีคดีที่ออกหมายจับเพิ่มเติมเจ็ดหมายนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นคดีเกี่ยวกับฆ่าโดยไตรตรองใช่ไหม นี่นะฮะ ใช่ค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับเจ็ดหมายเนี่ยนะฮะในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
มีตามนี้เลยนะฮะ มีคุณนิดนะมีคุณบีมีผู้กองนุ้ย มีคุณจุ๋มมีครูตาย มีคุณเอ๊ะแล้วก็มีครูออสนะครับ
คุณจุ๋มนี่อยู่ที่สพชะอำนะฮะญาติไปแจ้งความที่นั่นนะฮะเพราะว่าตามพื้นที่ที่เสียชีวิตนะเพชรบุรีนะครับ ค่ะ
มีคุณบีเนี่ยนะคุณบีที่สพลูกแก่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ที่ออกหมายจับแอมเพิ่มเติมคือผู้กองนุ้ยนะครับ แล้วก็ครูตายนะฮะ
แล้วก็พื้นที่สพดอนตูมนครปฐมนะฮะ
นี่เป็นคดีของครูออสนะฮะครูออสนี่ก็เป็นหนึ่งในวงแชร์นะ
ใช่ค่ะวงแชร์มรณะ แล้วก็มีสพโพรงมะเดือจังหวัดนครปฐมนะฮะ
อันนี้คือคุณนิดนะฮะคุณนิดที่เป็นโฟร์แมน
ใช่ค่ะ นะที่รู้จักกับ คุณฝน นะฮะคุณฝนเมื่อกี้เนี่ย
สองคดีออกหมายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือเจ๊น้อยผักนะฮะ
ท้องที่สพเมืองสมุทรสาครนะครับแล้วก็สารวัตรปูสารวัตรปูนี่
พื้นที่พระปฐมเจดีนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคดีในส่วนของกองปราบ
ก็คือคุณก้อยนะฮะคดีแรกเลยนะครับพรุ่งนี้คาดว่าจะมีการขอสารออกหมายจับเพิ่ม
เติมอีกหนึ่งหมายในพื้นที่ของสพสัมพรานนะครับคือคดีของคุณฟ้านะฮะ
คุณฟ้านี่ เสียชีวิตเมื่อนู่นอะสิบสามธันวาคมหกสาม ฟ้าเป็นลูกแชร์ด้วยนะ
ค่ะนะฮะนี่มีของนายแด้ด้วยนะฮะนายแด้นี่ล่าสุดเลยนะครับ
อุดรธานีที่ออกวันนี้นะครับแด้เสียชีวิตที่อุดรธานีนะฮะ
เท่ากับว่าณขณะนี้มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเกี่ยวข้องกับแอมสายนายทั้งหมด
สิบห้าคน สิบห้าคนนี่เสียชีวิตสิบสี่รอดชีวิตหนึ่ง ค่ะ
โดยในสิบห้าคนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ออกหมายจับรวมแล้วเนี่ยนะฮะ

ค่ะ เราจะไล่ลายคดีว่าในแต่ละคดีที่ศาลได้ออกหมายจับเนี่ยมีบุคคลอื่นนอกเหนือจากผู้ต้องหารายนี้
ที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร นะครับ แล้วการเราจะตรวจสอบทางเชิงลึกทั้งหมด
อันนี้ก็เรียนกลับเรียนยืนยันเพื่อพี่น้องประชาชน และญาติผู้เสียชีวิตจะได้มั่นใจและเชื่อมั่น
ท่านผู้ชมฮะล่าสุดศาลจังหวัดอุดรธานีนะครับณวันนี้นะฮะ
อนุมัติหมายจับคดีในส่วนของแด้นะ อ่า นี่นะฮะ ใช่ค่ะ
ก็ในแด้ชื่อจริงคือสุทธิศักดิ์ภูลขวัญนะคะชาวราชบุรี ข้อมูลที่เรารู้กันก็คือสามีใหม่ของแอม
หลังจากที่เลิกจากอดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับ ครับ
เสียชีวิตในหอพักที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และอีกไม่เกินสิบวันเจ้าหน้าที่บอกว่าสำนวนการสอบสวนจะสมบูรณ์
พร้อมดำเนินการโอนสำนวนการสอบสวนตามนโยบายไปยังส่วนกลาง
เพื่อให้แอมสายนายเนี่ยถูกพิจารณา
พิจารณาดำเนินคดีที่ศาลอาญากรุงเทพต่อไป
โดยการเสียชีวิตของในแด้เนี่ยนะคะคุณหมอระบุสาเหตุว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งแอม ผู้ซึ่งแสดงตัวเป็นภรรยาในตอนนั้น ครับ
ไม่ติดใจในการเสียชีวิตแล้วก็ส่งศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่ราชบุรี
แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่มีเคสการออกหมายจับแอมข้อหาของคุณก้อย
ก็เลยไปไล่เรียงกันมาแล้วก็รื้อคดีของแด้ขึ้นมาใหม่นะคะ
เพราะเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกันจนตำรวจออกหมายจับได้ในวันนี้
สินของแด้ที่แอมได้ไปหลังจากที่งานศพไม่ไปร่วมแต่งานเผา
แสดงตัวกับครอบครัวได้ว่าเนี่ยหนูเป็นเมียเขาหนูท้องอยู่สี่เดือน
พ่อแม่แด้บอกเห็นแก่แด้ที่ตายไปและเห็นแก่ลูกที่กำลังจะเกิดมา
สร้อยคอทองคำและสร้อยข้อมือทองคำไปแปดบาท
พระเครื่องหนึ่งแสนเงินสดอีกจำนวนนึงค่ะ
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาคุยกันเยอะเลยคุณรัชพร
โดยเฉพาะคำถามที่ว่าเอาตกลงแล้วเนี่ย คือโทษมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมวันนี้ก็มาคุยกับผมอีกครั้งหนึ่ง

วันนี้อาจารย์ปรเมฆบอกว่าเอางี้คือคำถามที่ว่า
สุดท้ายแอมเขาท้องอยู่เขาก็ไม่ถูกประหารหรอก
แล้วถ้าเกิดสารท่านลงหลังจากคลอดล่ะ
อันนั้นเนี่ยก็อาจจะใช่
แต่อาจารย์ปรเมฆมองว่าในขั้นตอนทางคดีเนี่ย
ไม่น่าจะช้าถึงขั้นคลอดลูกแล้ว
คือถ้าคลอดลูกถ้ายังท้องอยู่เนี่ย
เพื่อให้แม่เนี่ยได้มีโอกาสได้เจอลูก
นอกเรือนจำเนี่ยจากประหารชีวิตจะเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิต
แล้วจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยมันจะสูงสุดแค่ห้าสิบปี

จะมีหรือที่ได้จำคุกห้าสิบปีเต็มไม่ลดหย่อนโทษเลย
ถ้าประหารชีวิตไม่ได้เพราะว่าท้องอยู่
เหลือจำคุกตลอดชีวิตแต่ถ้าติดเต็มเนี่ย
ตอนนั้นแอมก็ออกอายุแปด
อาจจะไม่มีเรี่ยวแรงไปก่อเหตุอะไรซ้ำอีกก็ได้
ตอนนั้นแปดสิบหกใช่ไหมอาจจะนะแต่
แต่ถ้าถูกลดโทษมาเนี่ยจริงแล้วมันจะสักหนึ่งในสามของคดีอะ
ปีก็ประมาณสิบห้าสิบหกปี แอมจะออกมาตอนอายุห้าสิบต้น

ซึ่งอาจารย์ปรเมฆบอกว่ามันมีหลายคดีที่ก่อเหตุฆาตกรต่อเนื่อง
แล้วออกไปแล้วก่อเหตุซ้ำมันก็มี

คำถามคือผมก็ถามอาจารย์มันจะเร็วขนาดนั้นเลย
นี่เขาท้องสี่เดือนแล้วนะ อาจารย์ปรเมฆบอกเอางี้เลย
ช่วงนี้อยู่ระหว่างการฝากขังนะ ของพนักงานสอบสวนนะ
ยังไม่ถึงอายการนะซึ่งมันจะมีผลัดฟ้อง
ได้กี่วันกี่วันเนี่ยเอาเป็นว่าผลัดฟ้อง
แต่ละฝากขังแต่ละฝากขังของเจ้าหน้าที่เนี่ย
มันน่าจะจบภายในกรกฎาคมหกหก
ตอนนี้ท้องสี่เดือนใช่ไหมพฤษภา
มิถุนาอีกสามเดือนเป็นท้องเจ็ดเดือน นั่นอะ

ต้องส่งฟ้องอายการนะ เจ็ดเดือนส่งฟ้อง

เขาก็ออกมาจากเรือนจำนะจะไม่จะไม่

ส่งฟ้องอายการมันเหลือเวลาอีกแค่สองสามเดือน

คดีอื่นที่ตอนนี้ออกหมายจับออกหมายจับกันเพิ่มเนี่ย

แต่อาจารย์ปรเมฆ เชื่อว่า

เพราะคิดมาแล้วอย่างนี้ป่ะ

นงทนายหรือใครหรืออาจจะมีความรู้ทางกฎหมาย

ด้วยยอมจำนวนก็ได้ด้วยหลักฐานต่างก็ได้

ก็ คดีอื่นคืออาจารย์ปรเมฆบอก
พอผู้ต้องหารับสารภาพในคดีของคุณก้อยเนี่ย
ค่ะเท่ากับว่ายังท้องอยู่นะใช่โทษประหารชีวิต
จะลดเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ซึ่งคดีอื่นในตอนหลัง
จะมาตอนไหนตอนลูกคลอดอะไรแล้วก็แล้วแต่
แต่คดีประหารชีวิตตอนนั้นมันก็ต้องไปดูกันอีกทีนึง

แต่คดีที่ชัดเจนที่สุดคือเคสของคุณก้อย

อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ประเมฆวิเคราะห์ไว้ วิเคราะห์ว่าเขาจะรับสารภาพ
นี่หลายคนก็ถามเหมือนกันว่าแล้วถ้าคลอดแล้วอะ ประหารทีหลังได้ไหม อ่าก็ก็ต้องไปดูคดีนั้นๆตอนหลังว่าจะออกมาตอนไหน เพราะว่าหมายจับที่
ออกมาก็คือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเกือบทุกหมายเลย
ซึ่งโทษสูงสุดของฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน

สมมุติว่าถ้าเคสแรกของคุณก้อยรับสารภาพ

ไม่รับอาจจะสู้จนถึงดีกาก็ได้
และถ้าเกิดถูกตัดสินว่าผิดอันนั้นจะโดนใช่ไหม ก็

ก็แปลว่าอยู่ที่คดีอื่นแล้วล่ะตอนนี้
แนวโน้มใช้คำนี้ก็แล้วกัน
แต่ถ้ารับสารภาพเราก็ไม่รู้ว่ารับสารภาพ
จะเป็นเหตุให้มีการลดโทษจากประหารชีวิตหรือเปล่านะ
แต่มันมีท่ารับสารภาพโดยจำนวนต่อหลักฐาน

แต่คดีหลักเนี่ยคือคดีคุณก้อย

เราก็มีทางทนายความที่เราก็พยายามสอบถามข้อมูลอยู่

คดีหลักของเขาคดีเดียวคือคดีของคุณก้อย
ทนายของคุณแอมเนี่ยเหรอคะทนายแอมเนี่ยเหรอได้คุยแล้วเหรอคะทนายแอมอะ
คุยแต่ว่าเธอก็ยังไม่ไม่ขอมาคุยแบบเปิดเผย

ถึงไหนแล้วล่ะ ถึงทนายนี่แหละ
ทนายนี่แหละทนายแอมนี่แหละเลย

เขาสวยบางวันเขาแค่เหนื่อย
อันนี้เป็นรูปที่ทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ทนายความของแอม

ก็ไม่ได้ให้ใช้รูปนี้เท่านั้นหรอกให้มาหลายรูป

ให้ใช้รูปที่เธอส่งให้อ่านี่นะฮะ
เธอบอกว่าเธอรับทำคดีให้กับแอม
ณขณะนี้เนี่ยขอแจ้งเพื่อทราบนะ

ทำคดีเดียวนะคือคดีการเสียชีวิตของก้อย
จนวันนี้รวมแล้วสิบเอ็ดหมายแล้วเนี่ย คดีพวกนี้ เธอไม่ได้เป็น ค่ะ
ทนายความให้ ส่วนตามสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่สามารถมีทนายได้
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีการจัดหาทนายความให้
แบบไหนอย่างไรโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะเป็นผู้จัดหาทนายให้กับผู้ต้องหาตามจำนวนหมายจับ
เช่นมีเหยื่อสิบสี่คดีมีหมายจับสิบสี่หมาย
ก็จะมีทนายที่ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจัดหามาให้สิบสามคน
แต่ไม่รวมกับทนายธันนิชานะขอแจ้งเพื่อทราบ
เพราะทนายธนิชาทำคดีเดียวคือคดีของคุณก้อย
ที่แอมถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ส่วนวันนี้เนี่ย ค่ะ
ทนายธนิชาบอกว่า ตำรวจได้เข้าไปยังทันทะสถานหญิงกลาง
พร้อมกับทนายความด้วย เพื่อไปแจ้งหมายจับกับแอมอีกหนึ่งหมายจับ
อ่าซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเป็นคดีไหนนะฮะตอนนี้แอมรับทราบแล้ว
ว่าตัวเองเนี่ยมีหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งหมายก็เท่ากับว่าแอมเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีหมายจับในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แค่สองคดีค่ะนอกจากนี้เสมียนทนายนะก็ได้ส่งภาพนิ่ง
หน้าทันทะสถานหญิงกลางหนึ่งภาพมาให้ทีมข่าวของเราอ่า
เสมียนของทนายธันนิชานะ ค่ะ พร้อมกับบอกว่าวันนี้แอมได้ออกจากห้องกักโรคแล้ว
เพราะว่าตอนที่ถูกส่งมาเรือนจำเนี่ยต้องไปกักโรคเรื่องของโควิดก่อน
แล้วย้ายไปอยู่ที่ตึกบัวเมตตา รวมถึงได้ฝากเงินให้แอมไปสองพันบาท
เพื่อให้แอมเอาไปใช้ซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าซื้อข้าวของจำเป็นภายในเรือนจำ
ทางทีมทนายความเนี่ยของแอมเนี่ยฝากไว้ให้กับทางราชธรรม
และแม้จะมีหมายจับเพิ่มแต่แอมเองก็ไม่ได้กังวลหรือว่าเครียดอะไร
ยังกินข้าวได้ปกติปรับตัวด้านในได้ดีไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องลูกด้วย
นะฮะทั้งลูกที่อยู่ข้างนอกที่เกิดกับสามีอดีตตำรวจ
หรือว่าลูกที่อยู่ในท้องตอนนี้ทุกอย่างก็ปกติทุกอย่างสำหรับแอม
ค่ะ อันนี้ข้อมูลที่ทนายเขาบอกมา คนก็ถามหาไหนๆก็พูดถึงเรื่องของอดีตสามีตำรวจ
ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าหลังจากที่ไปให้ปากคำกับตำรวจเมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
นานกว่าสิบชั่วโมงแล้วตอนนี้ไม่มีใครตามตัวเจอเลยอะ หายไปเลย ครับ
นี่ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวเราได้คุยกับเขานะคะโทรคุยกันพันธุ์ตำรวจโทวิทูล
รังศรีวุฒาพร อดีตรองผู้กำกับสภ.เมืองบ้านโป่งและเป็นอดีตสามีของแอม
ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวเราบอกว่าผมจะไม่ขอพูดถึงคดีของอดีตภรรยาอีกแล้ว
เพราะให้ข้อมูลไปมากพอสมควรแล้วก่อนหน้านี้ ย้ำคำเดิมจะไม่มีการช่วยเหลืออดีตภรรยาเด็ดขาด
และผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภรรยาในการก่อเหตุ ตอนนี้ขอเวลาไปเคลียร์เรื่องเอกสารลูกทั้งสองคนที่เกิดกับแอมก่อน
ในกลุ่มคนที่เขาเสียชีวิตกันเนี่ย ไปรู้จักกัน
เวลาผม ไป มีน้อยอยู่ กำลังรีบดำเนินการ เรื่องเอกสารเรื่องหลายอย่างอยู่ก็อืม ครับ อืมอืมอืม
พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็ ก็มีปัญหาก็ต้องสู้ต่อไป อืม ครับ
คือยืนยันว่าเราไม่ได้รู้เห็นพฤติกรรมของแกเลยใช่ไหม
วันนี้ทีมข่าวไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีด้วยนะคะ เพราะมีรายงานข่าวว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้สั่งย้ายให้พันตำรวจโทวิทูลมาช่วยราชการที่ภูธรจังหวัดราชบุรี ซึ่งให้ขาดจากตำแหน่งเดิมเลย แล้วก็ยกเลิกคำสั่งให้ย้ายไปเป็นพนักงานสอบสวนที่สภ.สวนผึ้งด้วย
จากข้อมูลเห็นว่าพันตำรวจโทวิทูลเนี่ยได้ทำงานอยู่บริเวณชั้นสามซึ่งเป็นกลุ่มงานเกี่ยวกับกลุ่มงานสอบสวน
แต่ไม่ได้ยุ่งกับคดีแอมคือเหมือนจัดเป็นห้องว่างให้นั่งเฉยอะค่ะ
รอผลการสอบสวนออกมาก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยพันตำรวจโทวิทูลจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุของแอมไหม
ผู้บังคับบัญชาเองก็ให้พันตำรวจโทวิทูลเข้ามาเซ็นชื่อเข้าทำงานทุกวันเพื่อรายงานตัวด้วย
ทะเบียนกขห้าหกหกห้าสุโขทัยคันนี้ค่ะ เป็นของพันตำรวจโทวิทูลจอดอยู่
ซึ่งถ้าจำได้ คันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเคยเก็บตัวอย่างวัตถุพยานในรถไปแล้ว
เพื่อหาสารสายนายแล้วก็ส่งคืนให้พันตำรวจโทวิทูลกลับมาใช้งาน
ย้อนกลับไป ยี่สิบเจ็ด เมษายน มีรายงานจากอาจารย์ออสนะคะ อาจารย์ออสในฐานะผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐาน
พบสารสายนายบริเวณคอนโซลด้านหน้ารถฝั่งขวา ในรถคันนี้รถของอดีตสามี
รถของพันตำรวจโทวิทูลนี่แหละเจอตรงคอนโซลหน้ารถฝั่งขวาก็แปลว่าฝั่งคนขับ
ทีนี้ไขข้อข้องใจกันหน่อยว่าเอ้าเจอขนาดนั้นแล้วตกลงเขาไม่เกี่ยวกันเหรอ
เพราะรถคันนี้เห็นบอกว่าใช้ร่วมกันระหว่างพันตำรวจโทวิทูลกับแอม
สอบถามเรื่องหลักสูตรการเรียนของนักเรียน
ตลอดระยะเวลาหลักสูตรสี่ปีว่าในร้อยเขาเรียนอะไรกันบ้าง
ปีหนึ่งเน้นเรียนกฎหมายรัฐประศาสนศาสตร์แล้วก็ยุทธวิธีการยิงปืน
ปีสองเน้นเรียนกฎหมายเหมือนปีหนึ่ง
ปีสามเน้นเรียนการตรวจสถานที่เกิดเหตุ
และปีสี่เน้นสืบสวนสอบสวนคดีลักษณะพิเศษทะเบียนประวัติอาชญากรการเงินแล้วก็การคลัง
สาเหตุที่ตัดพันตำรวจโทวิทูลออกจากความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงเบื้องต้นนะ
ใช้คำเบื้องต้นแล้วกันนะคะเพราะจากที่ร่ำเรียนมาเนี่ย
ดูแล้วก็ไม่มีส่วนไหนหรือช่วงเวลาไหน
ที่ตำรวจจะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสารพิษสายนาย
แต่มันดูแค่นี้ไม่ได้หรอก
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าที่ถูกสั่งย้ายมาช่วยราชการเนี่ย
ก็คือย้ายมารอว่าผลสรุปออกมาเนี่ย
คือมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์จริงว่าพันตำรวจโทวิทูลไม่ได้เกี่ยวข้อง
กับสิ่งที่แอมสายนายทำหรือสิ่งที่อดีตภรรยาของตัวเองทำจริง
ถึงจะเรียกได้ว่าไม่เกี่ยวข้องโดยสมบูรณ์

เอาจริงทีมข่าวเราก็อยากคุยอะเนาะ
อยากเจอแบบเห็นหน้ากับพันตำรวจโทวิทูลอะ

ว่าตกลงอยู่กินกันมาเป็นผัวเมียกันมา
ไม่ระแคะระคายไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยจริงเหรอ
ทีมข่าวเราไปรอจนถึงหกโมงครึ่งนะพี่อุ๋ยช่วงเย็น
ไปตั้งแต่เนี่ยพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินจนหกโมงครึ่งอะ
ก็ไม่เจอตัวจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่เดินบอกว่า
คุณกลับไปเถอะพันตำรวจโทวิทูลเขากลับไปแล้ว

ส่วนรถเก๋งซีวิกสีดำที่เขาใช้เป็นประจำที่นักข่าวเฝ้าอยู่นั่นน่ะ
เป็นรถของกลางที่ไว้ประกอบสำนวนคดีเขาไม่ได้ใช้
ชาวบ้านเองก็อยากจะรู้ข้อเท็จจริงเหมือนกัน
ก็กดดันออกมากดดันให้พันตำรวจโทวิทูลชี้แจงคลายข้อสงสัย

คนก็เข้าใจว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง

เอ้าบอกเลิกกันไปแล้วแต่ก็เห็นยังไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เลย
ประเด็นที่พันตำรวจโทวิทูลเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากชี้แจงอะไร
เพราะห่วงลูกที่ต้องเห็นข่าวว่าแม่ถูกดำเนินคดี

ไม่ห่วงเหรอไม่สงสารเขาเหรอ

ได้ออกมาพูดประชาชนจะได้โล่งใจว่าเขาไม่มี

เขาทำไมไม่ห่วงของเด็กผู้เสียหายมั่ง ถ้าออกมาชี้แจงให้ผู้เสียหายฟังเขาจะไอ้นี่
แล้วทำไมมาทำกับเขาได้อย่างนี้อะ ท่านผู้ชมครับล่า

ของคุณจุ๋มด้วยนะฮะคุณจุ๋มเสียชีวิต
วิต ที่บ้านนะครับเมื่อ สิบห้า สิงหาคมปีหกห้านะครับ คุณจุ๋มจันทรัตน์นะฮะ วันนี้คุณสุชาดา
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับคุณอิฟสามีของคุณจุ๋ม คุณอิฟ
ยังทำใจไม่ได้นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้
เปิดใจทั้งน้ำตาเลยบอกว่าตอนนี้ส่งหลักฐานต่างในคดี
แล้วก็คลิปเสียงที่แอมได้พูดคุยกับภรรยาของเขา ลักษณะเป็น
การหลอกล่อภรรยาให้ออกไปหาที่ปั๊มน้ำมัน เพื่อจะลงมือก่อ
เหตุ คุณอีฟบอกว่าวันเกิดเหตุสิบห้าสิงหาคมปีที่แล้ว แอมมาจาก
ราชบุรีนะครับโทรนัดภรรยาเขาให้ออกไปหาออกไปเจอที่ปั๊มน้ำ
มันแห่งหนึ่งในพื้นที่ชะอำเพชรชบุรี ช่วงระหว่างนั้นคาด
แอมน่าจะหลอกให้คุณจุ๋มภรรยาของเขาเนี่ยดื่มกาแฟเพราะ
คุณจุ๋มชอบดื่มกาแฟมาก คุณจุ๋มออกไปเจอแอมแค่สองชั่วโมงนะฮะ
แล้วก็แยกย้ายกัน จากนั้นคุณจุ๋มก็กลับมาถึงบ้าน ตอนกลับ
มาถึงบ้านเพื่อนบ้านสังเกตเห็นสีหน้าแววตาดูไม่ค่อยสู้ดี
จนกระทั่งถึงช่วงพักเที่ยงเนี่ยคุณอิ๊บบอกมาจากที่ทำงาน
ปากมือเท้าเนี่ยดำคล้ำหมดตอนนั้นยอมรับว่า
ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรเพราะทรัพย์สินทุกอย่างของภรรยาอยู่ครบ
ไม่มีอะไรศูนย์หาย ก็เลยไม่ได้ให้มีการผ่าพิสูจน์
ทีนี้พอวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของแอมสายนายแดงขึ้นมาเนี่ย
คุณอิ๊บก็เลยย้อนไปตรวจสอบการโอนเงินต่างของคุณจุ๋มภรรยา
พบว่า คุณจุ๋มเคยโอนเงินให้แอมเพื่อเอาไปลงทุนปล่อยกู้
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างคุณจุ๋มกับแอม คุณอิฟบอกว่าไม่ใช่เพื่อนกันโดยตรง
แต่คุณจุ๋มเนี่ยรู้จักแอมผ่านเพื่อนที่ขายประกันชีวิตด้วยกันที่ราชบุรี
หลังจากนั้นพอได้รู้จักกับแอมก็ถูกชักชวนให้ร่วมลงทุนในรูปแบบต่าง
ก็มีสายของเขาโทรเข้ามาครับเป็นสายสุดท้ายที่ภรรยาผมออกไปครับ
ซึ่งวิธีการของเขาก็ดูจงใจแหละเพราะว่าเดินทาง
ใช่ครับใช่ครับเขาจงใจมาฆ่าเลยเพราะเขามาจากราชบุรีครับ
ใจมาเพื่อมาชะอำเพื่อที่จะมาฆ่าแฟนผมเลย
เขาก็นัดเจอผมหลังจากที่ผมจัดงานศพภรรยาแล้ว
ผมก็ได้กลับมาที่ชะอำแล้วเขาก็มากับชุดประกันที่แนะนำเขาให้รู้จักกับแฟนผม
เขาก็มาบอกว่าภรรยาผมไม่ได้โอนเงินให้เขา
แต่ทางตัวภรรยาผมต่างหากที่เป็นหนี้เขาอยู่
แต่เขาก็คือไม่ได้เขาอโหสิกรรมเขาเหมือนกับว่ายกให้คนตาย
แล้วเขาก็ยังฝากกำลังใจให้ผมด้วยว่าผมต้องมีชีวิตต่อไปให้ได้
ผมต้องอยู่ให้ได้ผมมีลูกอยู่ผมต้องเลี้ยงดูลูกผมให้ได้

วันนั้นผมร้องไห้เลยผมร้องไห้ต่อหน้า
ดูสิเนี่ยตอนนั้นก็คุณอีฟบอกมาแสดงความปรารถนาดี
แต่มาวันนี้เนี่ยคุณอีฟบอกสิ่งที่แอมทำมันโหดร้ายเกินไป
ครอบครัวเขาต้องพังทลายนะฮะทุกคนสภาพจิตใจย่ำแย่
ตัวคุณอิ๊บต้องสูญเสียภรรยาลูกสาวของคนต้องกำพร้าแม่
ทุกวันนี้ลูกจะมีคำถามมาที่คุณอิ๊บตลอด
แม่ไปไหนใครทำแม่ ก็ต้องคอยตอบลูกอย่างทรมานใจ
หลังเกิดเหตุแอมกลับแทร่งทำตัวเป็นแม่พระ
แล้วพอมาปลอบใจพอมาให้กำลังใจยังไงต่อรู้ไหม
มาบอกคุณอิ๊บ ว่าคุณจุ๋มภรรยาเนี่ยติดหนี้เธออยู่นะ

เอาละแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเธอเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแอมจะยกหนี้ให้ก็แล้วกัน

คุณอิ๊บบอกมาถึงวันนี้แค้นใจมากไม่รู้จะนิยามคำไหนให้สะสมกับการกระทำของแอม
เพราะถือว่าโหดเยี่ยมอมหิตเกินมนุษย์ และไม่ขอรับคำขอโทษอะไรทั้งสิ้นไม่อยากเจอหน้าด้วย
เพราะไม่รู้ว่าถ้าเจอหน้าแอมอีกครั้งเนี่ยจะอดทนไหวไหม
ตอนนี้คือสภาพจิตใจนี่คือแย่แย่มากครับคือจากวันที่ภรรยาเสียผมก็เป็นเหมือนโรค
ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วซึ่งทางใช่ครับ
ไม่ได้นอนนะครับเขาคิดถึงแม่เขาเขาสนิทกับแม่เขา
เขาบอกคิดถึงแม่คิดถึงแม่เขาก็ร้องหาแม่
นี่แหละฮะคือ คุณจุ๋มล่าสุดตำรวจในเคสของคุณจุ๋มได้ออกหมายจับแล้วนะครับ
แอมในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ทุกคนเนี่ยมีลูกมีครอบครัวนะ

มันก็เลยมีคำถามย้อนกลับมาว่าถ้าแอมจะรอดการประหารชีวิต
หรือว่าติดคุกได้ไม่กี่ปีแล้วก็ออกมาเนี่ย
ยังมีโอกาสมาเจอลูกเจอครอบครัวหรือว่าเจอใครอีกหลายคนที่แอมอยากเจอ

แต่คนอื่นเขาไม่ไม่มีสิทธิ์ได้เจอใครแล้วนะฮะ

ก็เหมือนที่ทางวินวินบอกอะสรุปแล้วเคสของแอมเนี่ย
มันคือการโกงแล้วฆ่า
จะเป็นโกงจากวงแชร์ติดหนี้เงินกู้หรือว่าหวยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ตอนนี้คนก็เลยบอกว่าถ้าบอกว่าเห็นแก่ลูกในท้องที่ยังไม่ได้เกิดมา
แล้วเห็นแก่ลูกกำพร้าของเหยื่อของแอมด้วยไหม นะคะ